นี้ฮะเขาโพสต์ตามหารถตู้คู่กรณี

ส่งคลิปมาให้นะฮะเป็นหลักฐานครับ
โอ้ยอะไรวะ อุ้ย อุ้ยชนแล้วเจ๊เจ๊เบรกเดี๋ยวกันหนูหนูไม่ต้องกลัวเจ๊เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวกันเจ๊หยุดหยุดหยุดชะลอมาเข้าซ้าย
ชัวร์อุ้ยไอเจไม่ต้องหยุดหยุดตรงไปตรงไปก่อนตรงไปความเร็วเดี๋ยวเราโดนชน โอ้ย อย่าพึ่งนะไอเจ ไอเจไอเจ ไอเจอย่า พอออกไอเจไปเร็วๆ ของมาเนี่ย อะไร ก็ เห็นอยู่เว้ย
นายสิริศักดิ์จันพรมครับเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงสามทุ่ม
ของวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
นี่คือทางด่วนฉลองรัฐขาออก

คือเขากำลังขับรถกลับบ้านอยู่เลนกลาง
เห็นไหมครับเราชี้ให้ดูนี่รถผู้เสียหาย
แล้วมีรถตู้ขับชวัดเฉวียนมาเชียวนะครับ

ต้องมี หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
แล้วเหมือนรถตู้พยายามจะแซงรถอีกคันหนึ่ง
แล้วเสียหลักไปชนท้ายรถพี่เขาอย่างจังฮะ
ทำให้ท้ายรถฝั่งขวาได้รับความเสียหายหนักทีเดียว
หลังเกิดเหตุรถตู้ไปไปหนีไปเลย
เขาก็เลยโพสต์ลงในโลกออนไลน์
เผื่อว่าจะมีใครมีภาพจากมุมอื่นส่งมาไหม
แม่มีพลเมืองดีส่งคลิปหน้ารถมาให้จริง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอทางด่วนหนึ่ง
แล้วก็กำลังจะไปขอภาพจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
จะเอาไปเป็นหลักฐานในการเคลมประกันด้วย
แล้วก็เรียกร้องให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบเถอะนะ
ชนแรงขนาดนี้เนี่ยนะฮะจะบอกว่าไม่รู้ตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้